กลับเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ
สมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา
วันนี้ขอทำหน้าที่ในการเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่ต้องให้ความเห็นชอบ

ซึ่งผมกลับเรียนว่า ประเทศไทยนั้น เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แล้วให้ไปร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล โดยมีนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
มิได้เป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยตรง
มิได้เป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรง
เหมือนที่กลุ่มบุคคล ทั้งในสภา ในมวลชนบนถนนและในโซเชียล
ที่เป็นกองทัพอวตาร แก้วสามประการกำลังพยายามบังคับ
กดทับบูลลี่ ว่านี่คือเสียงข้างมาก
ที่เลือกประชาชนเลือกแล้ว

สมาชิกวุฒิสภาถูกบังคับว่าต้องเลือกด้วย
แม้ก่อนหน้านี้สมาชิกวุฒิสภา ยี่สิบสาม ท่าน ได้ลงมติ
เห็นชอบกับการแก้ไขยกเลิกมาตราสองเจ็ด
ซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภา
ตามบทเฉพาะการ ในระยะ ห้า ปีแรก
ซึ่งเปลี่ยนผ่านการปกครองตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ให้มีส่วนร่วมในการให้ความเห็นชอบ
นายกรัฐมนตรีกับสภาผู้แทนราษฎรด้วย
และผ่านประชามติ รัฐธรรมนูญมาด้วยเสียง สิบหก ล้านเสียง
ผ่านคำถามพ่วงนี้ สิบห้าล้านสองแสนเสียง

บางส่วนท่านขอปิดสวิตช์ตัวเอง
เสมือนจะบวชเป็นพระ ไปตลอดชีวิต
จนกว่าจะพบพ้นวาระการดำรงตำแหน่ง

ท่านก็ยังไปขุดไปอ้อนวอน

ปลุกท่านขึ้นมาบอกว่าให้เปิดสวิตช์

ผมขออนุญาตไม่พูดในเรื่องวิชามารต่างที่เกิดขึ้น
ทั้งครอบครัว ตัวบุคคลและสภาพแวดล้อม
แต่พวกผมทั้งสองร้อยห้าสิบคน
ยืนยันว่าสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมด
ที่ได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่ง

ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น
เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยอย่างสมบูรณ์ มีสิทธิ์และคะแนนเสียง

แม้เราจะมาจากการสัญหา
และแม้เราจะมาจากการเลือกตั้งกันบางส่วน
และสัญหาอีกครั้งหนึ่งก็ตามนะครับ
เพราะฉะนั้นการทำหน้าที่วันนี้ของสมาชิกวุฒิสภา

จะกระทำด้วยความซื่อสัตว์สุจริต

แล้วก็คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติ
ซึ่งมีสถาบันหลักคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

ถึงสิ่งที่จะขออภิปรายดังต่อไปนี้ครับว่า
ในการเลือกนายกรัฐมนตรีที่
สวจะต้องทำหน้าที่นั้น
เป็นเช่นเดียวกับที่เราเคยปฏิบัติ
ในฐานะที่วุฒิสภาเป็นส่วนหนึ่งของรัฐสภา
ที่ต้องทำหน้าที่ในการกลั่นกรองกฎหมาย

เข้าดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ
อาทิคณะกรรมการการเลือกตั้ง
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ

คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ

ประธานศาลปกครองสูงสุด

อัยการสูงสุดเป็นต้น ที่ท่านให้สมาชิกวุฒิสภา
ทำหน้าที่ในการกันกรองพิจารณาคุณสมบัติ
พฤติกรรมทางจริยธรรม

ผมยืนยันว่าตลอดระยะเวลา สี่ ปีของการทำหน้าที่
ในฐานะสมาชิกวุฒิสภาของผมในสมัยที่สาม
ทุกคนผมยืนยันในสองร้อยห้าสิบท่าน
ว่าทำหน้าที่อย่างครบถ้วนสมบูรณ์
พิจารณาโดยไม่มีอคติ

เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะทำหน้าที่เช่นนั้นครับ
อยากฝากกลับเรียนพี่น้องประชาชน

และอาจจะ เห็นด้วยเห็นต่าง
ในการเลือกสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร

วันนี้รัฐสภาต้องทำหน้าที่
และทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่า

ต้องมารวมกันเป็นคณะหรือพัก

รวมตัวกันเป็นผู้ที่เสนอตัวเป็นรัฐบาล

อันมีคุณสมบัติของความเป็นรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยหก
และต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา เก้าสิบแปด ด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำความเข้าใจกันอย่างนี้นะครับ
สมาชิกรัฐสภา เจ็ดร้อยห้าสิบ คนก็จะลงมติ
ด้วยความสบายใจทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสมบูรณ์
ไม่ถูกกดทับไม่ถูกบูลลี่ไม่ถูกอามิสสินจ้าง
และไม่ถูกกระทำการตามหลังมาอย่างที่เคยเกิดขึ้นในแก้วสามประการ
คือใช้สมาชิกในสภา มวลชนบนท้องถนน
และกองทัพอวตารในโซเชียลแบบที่ทำมาตลอดหลายปี
ผมกราบเรียนว่าวันนี้ผมยืนยันและสบายใจ
ที่จะทำหน้าที่ตรงนี้โดยไม่เกรงกลัวใดทั้งสิ้น
เพราะผมเชื่อมั่นว่าสมาชิกทุกคนมีความรักชาติ
ผืนแผ่นดินแห่งนี้เคารพเสียงของการเลือกตั้ง
ไม่ว่าจะเห็นด้วยกับพักก้าวไกลหรือเห็นด้วยกับพักเพื่อไทย
หรือเห็นด้วยกับพักพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์

รวมถึงประชาชนที่เขาไม่ได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ทั้งประเทศรวมกัน หกสิบเจ็ด ล้านคน
ผมขอร้องครับว่าหลังจากเราเลือกวันนี้เสร็จแล้ว
ไม่ว่าจะคุณพิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก็ตาม
เราเลิกอ้างเรื่องเสียงข้างมากสิบสี่ล้านคน
แล้วบังคับคนทั้งประเทศว่า
จะต้องเปิดสวิตช์สวมาให้เห็นด้วย
และห้ามเห็นด้วยกับคนอื่นยกเว้นนายพิธา
อันนี้ผิดหลักครับ ผิดหลักประชาธิปไตย
มันเป็นเผด็จการ หรือถ้าเลยจากนั้นไป
เป็นแก้วสามประการรวมกันก็เป็นอนาธิปไตย
เรากำลังเข้าสู่การเมืองที่เราอยากเห็นประชาธิปไตยรุ่นใหม่

ซึ่งเราผ่านความขัดแย้งมานานแล้วนะครับ
ตั้งแต่เหตุการณ์พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า

จากนั้นก็เกิดปัญหาใหญ่
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เกิดรัฐประหาร สองพันห้าร้อย
ก็ร่างรัฐมนูลขึ้นมาใหม่
แล้วก็เกิดการชุมนุมกันอีกตั้งแต่ปีสองร้อยห้าสิบ

วันนี้เราเดินเข้าสู่คันลองประชาธิปไตยแล้ว
เราควรนำพาประเทศไปสู่ครรลองประชาธิปไตยอย่างแท้จริง อย่าใช้สังคมกด
ประชาธิปไตยแบบฟุ่มเฟือย
หรือประชาธิปไตยที่เลือกพวกข้าเท่านั้นที่ถูก

อย่างนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตย
ผมกราบเรียนท่านประธานที่ต้องใช้เวลาเนี่ย
เพราะผมเองนั้นมีหลักเกณฑ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรี
ตามรัฐธรรมนูญและตามที่ได้รับหน้าที่และอำนาจมาตามมาตรา สองเจ็ด
ชัดเจนครับ ผมจะพิจารณาโดยมีองค์ประกอบตั้งแต่
หนึ่ง ซื่อสัตย์สุจริต
สอง มีความรอบรู้

และสี่สร้างแรงบันดาลใจหรือไม่
แต่ทั้งหมดจะต้องคำนึงถึงปัจจัย
สำคัญนอกเหนือจากเสียงเลือกตั้ง
ที่ต้องมาเป็นพักร่วมรัฐบาลในการเสนอต่อสภาแล้วเนี่ย
สิ่งสำคัญที่สุดครับคือความมั่นคงของชาติ
ความมั่นคงของชาติไม่ใช่ความมั่นคงทางทหารครับ
ความมั่นคงของชาติคืออาณาเขต
ตั้งแต่รัฐที่เป็นชาติ

รวมถึงหลักกฎหมายหลักนิติธรรม
ที่คนไทยทั้งหมดรวมกันอยู่
ยาวนานมาตลอดนับพันปี
ผมเห็นแล้วไม่สบายใจในการรณรงค์ของบางกลุ่ม

ต้องยอมรับนะครับว่าเราเปลี่ยนแปลงการปกครอง
หลังจากมีความเป็นชาติตั้งแต่
สุโขทัย อยุธยา

แล้วมาเกิดการเปลี่ยนแปลง ยี่สิบสี่ มิถุนา
แต่คณะบุคคลบางกลุ่มบางเหล่าบางพวก
โดยไม่เข้าใจประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง เรียกร้องคณะราษฎร สองสี่เจ็ดห้า
บ้างก็บอกว่า อีกไม่กี่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จะฉลองครบร้อยปีแล้ว
ผมในฐานะที่อยู่ในสภาแล้วก็เป็นในส่วนเห็นความเห็นที่ศึกษาทางวิชาการประวัติศาสตร์
เรียนเลยครับว่าอย่าย้อนโหยหาอดีตอีกเลย
เพราะ สองสี่เจ็ดห้า ขณะนั้นเป็นการยึดอำนาจคณะราษฎรที่ได้รับทุนเล่าเรียนหลวง
ไปเรียนอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมัน แล้วมายึดอำนาจจากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด
เป็นการยึดเอานะครับเป็นการปฏิวัติ
และทำไมคนในสมัยนั้น จึงต่อต้านคณะราษฎรด้วยการไม่ปล่อยให้ประชาธิปไตย สมบูรณ์ล่ะครับ
ทำไมคนเหล่านั้นในสมัย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เก้าสิบเอ็ด ปีที่แล้ว จึงเลือกการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
เหตุผลก็คือว่าคนไทยในอดีตจวบจนคนไทยในปัจจุบัน
เคารพและเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะผู้นำของชาติ
คนไทยไม่ยอมเลือกการปกครองระบอบประชาธิปไตยสมบูรณ์แบบเหมือนที่คณะบุคคล
บางกลุ่มบางเหล่ากำลังโหยหาและกำลังเรียกร้องและกำลังเคลื่อนไหว

เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดจากนี้คือสิ่งที่กระทบต่อ การดำเนินการของการให้ความเห็น
ผู้จะเป็นนายกรัฐมนตรีและนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาล
รวมถึงมีประเด็นสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่ท่านใช้ในการหาเสียงในการเคลื่อนไหว
ทางการเมืองของพรรคการเมืองของคณะกลุ่มบุคคล
ผู้ช่วยหาเสียงและมวลชนที่สอดประสานกันตลอดมา
ประเด็นสำคัญก็คือ เรื่องของความเกี่ยวข้องกับ
ที่ต้องมีสถาบันหลักสามสถาบัน
ประกอบด้วยชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
สิ่งที่ท่านกำลังทำเป็นคำถามใหญ่มาก
ที่ผมจะตอบตัวเองว่าผมสามารถโหวตให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
และนำนโยบายของท่านไปเคลื่อนไหว
จนทำให้ประเทศเกิดความไม่สงบสุขได้หรือไม่
แล้วเสนอบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง กับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่มีการแก้ไข

ท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่
ท่านไม่เคยเห็นร่างกฎหมายที่แก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง

แต่ผมขออนุญาตท่านประธานใช้เวลาสักครู่เพื่อ
นำร่างที่พวกเขาเหล่านั้น
แล้วตอบว่า ไม่เคยเสนอเข้าสู่สภาให้ท่านประธานได้เห็นครับ
นี่คือเอกสารหลักฐาน ตัวจริง
ลงเล็กที่รับวันที่ ยี่สิบเจ็ดทับสองห้าหก
ของสภาผู้แทนราษฎรวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพัน

เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ถามว่าทำไมถึงมีเลขลับสองครั้ง
ร่างกฎหมายฉบับนี้ถูกนำเข้าเสนอ
โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล
และท่านรองประธานคนที่หนึ่ง
โดยความเห็นของคณะที่ปรึกษากฎหมายสภา

จึงไม่นำเข้าสู่การพินา
และขอให้เอากลับไปแก้ไข
ปรากฏว่าส่งกลับมาวันที่สามพฤศจิกาหกสี่

และผมอยากได้รับคำยืนยันนะครับว่า

เพราะหลายครั้งหลายกรณีต่างกรรมต่างวาระ
จนกระทั่ง นาทีสุดท้ายเมื่อสักครู่
ทุกคนในพรรคก้าวไกลก็ยังยืนยันว่าจะเดินต่อ

มีความทุกมาตราดูที่ผมได้
บอกว่าบันทึกหลักการเหตุผล

จะดำเนินการคือยกเลิกความผิดฐานหมิ่นประมาท
ดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์
พระราชินีรัชทายาท

นะครับโดยจะกำหนดลักษณะความผิด

พระราชินีรัชทายาท
และเกียรติยศของผู้สำเร็จราชการ
แทนพระองค์พร้อมกำหนดฐานความผิด
หมิ่นประมาทดูหมินหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์
และความผิดฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระราชินี
รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์

นอกจากนี้กำหนดให้ขีดเส้นใต้นะครับ ติผู้ซึ่งติชมแสดงความคิดเห็น
หรือแสดงข้อความใดๆโดยสุจริต
เพื่อทำรงไว้ซึ่งระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์
ทรงเป็นมุกรัฐธรรมนูลและประโยชน์สาธารณะ

ย้ำไม่มีความผิด
คุณกำลังทำกฎหมายปกป้องพระประมุขของประเทศ

กำหนดให้ผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด

ข้อที่หาว่าเป็นความผิดนั้น
เป็นความจริงไม่ต้องรับโทษ

พรรค เล็กๆสองสามพรรคที่ท่านแถลงว่าท่านไม่เกี่ยวข้องกับ

เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องของสารรัฐธรรมนูล
ว่าท่านกำลังจะถูกดำเนินคดีไปด้วย

และกำหนดให้ความผิดในลักษณะนี้เป็นความผิดอันยอมความได้ และให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ร้องทุกข์ ท่านกำลังทำให้ความผิด
พระราชินีองค์รัชทายาท
ซึ่งเมื่อกี้สักครู่ท่านผู้บัญชาการ

ท่านเสรีเตมียเวทซึ่งผมเคารพรักท่านเป็นส่วนตัวนะครับ

โทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
แล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์ตุลา
มีการแก้ไขเป็นจำคุกตั้งแต่สามปี
ถึงสิบห้าปี แต่ท่านดูหลักการที่แก้ไขนะครับ

ท่านสมาชิกจะได้ตาสว่างและพี่น้องประชาชนจะได้ตาสว่างครับ

นี่หลักฐานชัดมากนะครับไปอยู่ในสารรัฐธรรมนูญแล้วนะครับ
แห่งประมวลกฎหมายอาญาซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยคำสั่งของคณะการปฏิรูปการปกครอง
ฉบับที่ สี่สิบเอ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ
มาตราสี่เขียนว่าไงครับ ไปเพิ่มในมาตราหก
ให้ลักษณะความผิดเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ พระราชินีเกียรติยศพระสมเด็จรัชกาลตามมาตรานี้
ว่าไปนะครับ เอามามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับห้าเลยครับเวลาจำกัด
ผู้ใดหมินประมาทดูหมินหรือแสดงความอาฆาตมาตร้าย
นอกเหนือจะย้ายจากหมวดความมั่นคงมาเป็นหมวดปกติแล้วนะครับ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีครับ
เมื่อสักครู่ครับกฎหมายเนี่ยเกิดมานานมากแล้วนะครับ
ยังจำคุกไม่เกินเจ็ดปีแล้วก็แก้ไขเป็นจำคุกตั้งแต่สามปีขึ้นไป

ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านสมาชิกวุฒิสภา
เราเป็นนักนิติบัญญัตินะครับ
บอกประชาชนให้ความจริงสิครับว่า
ไม่ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวก็ได้ครับ

หมายความว่าถ้าท่านหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์เนี่ย

ท่านยังเขียนต่ออีกนะมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับหก

ผู้ใดหมินประมาทดูหมินแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระราชินีรัชทายาท

แทนพระองค์ต้องระวังโทษไม่เกิน

ผู้ใดติชมแสดงความคิดเห็นหรือแสดงความข้อใด

หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะผู้นั้นไม่มีความผิด
มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับแปด ท่านเขียนไว้เองนะ
ถ้าผู้ถูกกล่าวหากระทำความผิดพิสูจน์ได้ว่าข้อที่กล่าวหานั้นเป็นความจริง

ผมถามว่านี่กฎหมายอะไรครับ
ต่ำกว่ากฎหมาย หมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาอีกนะครับ
บุคคลธรรมดาเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ
ยังผิดเลยครับเพราะท่านไปหมิ่นประมาท ต่อหน้าสาธารณะไม่ได้
นะครับนี่ไม่รวมถึงท่านแก้ไปเลอะเทอะใหญ่เลยนะครับ
บอกว่าผู้ใดหมิ่นประมาท พระราชาธิบดีราชินีราชสามีราชทายาทประมุขต่างประเทศ

เหลือระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
แล้วยังไปเขียนอีกครับว่าถ้าเป็นอาฆาตมาตร้ายต่อผู้แทนรัฐต่างประเทศ
ตัดโทษจำคุกอีกเหลือโทษปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ผมถามว่าพระราชคันตุกะประธานาธิบดี ต่างๆเนี่ยมาประเทศไทยเนี่ย
ท่านก็คงไปสนุกสนานในการหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายนะครับ

ผมไม่แน่ใจว่าทำไมผู้แทนศาลท่านไม่เห็นล่ะครับ

ผู้ใดหมิ่นศาลหรือผู้พิพากษาในการพิจารณาหรือพิพากษาธรรมดี
หรือขัดขวางการพิจารณาหรือพิพากษาคดีของศาล

เหลือเป็นว่าต้องระวังโทษจำคุก
ตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
การมีโทษจำคุกป้องกันไม่ให้มีการละเมิดศาลหมิ่นศาลเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้คนไม่ไป ยิงกันในศาลเนี่ยครับหรือไม่ก็ไปหมิ่นศาล
นะครับเพราะฉะนั้นการทำแบบนี้เนี่ยจริงอยู่ครับ

ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีข้อความต่อไปอีกว่าการทำแบบนี้ชัดเจนมาก
ทั้งในที่ลับที่แจ้งและในเวทีที่ต่างๆ
รวมถึงนะครับ เรื่องเหล่านี้เนี่ยมีการกระทำอย่างต่อเนื่อง
ซึ่ง ผมเกรงว่านอกเหนือจากการที่ไปร้อง กกต.
แล้วร้องคุณสมบัติของการมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ
ถ้ามีเวลาผมจะอธิบายอย่างละเอียดเลย
เพราะผมเป็นคนที่ถูกร้องในคดีทำนองเดียวกัน
คนหนึ่งในประเทศไทยนะครับแล้วผมก็ยืนยันว่าเป็นหุ้นสื่อ
อันนั้นไม่ก้าวล่วงสารลำนูนนะครับ
แต่ที่สำคัญคือข่าวสารรัฐธรรมนูญเมื่อวานนี้แหละครับ
สำคัญมากครับ เป็นคดีที่นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษร ขอร้อง
ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามมาตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า นะครับ
ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่หนึ่ง

ที่เสนอร่างแก้ไขพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา
ฉบับที่พศเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่ง
โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง
และยังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครอง
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่

แต่สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วเห็นว่า
ข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องเป็นกรณีที่ร้อง
ขอให้สารรับนูลวินิจฉัยว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสอง
เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพล้มล้างการปกครองระบอบประชา
ไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา สี่สิบเก้า หรือไม่
ซึ่งผู้ร้องได้ยื่นคำร้องต่ออายการสูงสุด
เพื่อขอร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคสองแล้ว
แต่อัยการสูงสุดไม่ได้ดำเนินการตามที่ร้องขอภายในสิบห้าวัน
นับแต่วันที่ได้รับร้องขอ กรณีนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรค
ที่ผู้ร้องจะยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญ
จึงมีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แจ้งให้ผู้ร้องทราบและให้ผู้ถูกร้องยื่นแก้ไขภายใน สิบห้า วัน
ผมไม่อ่านรายละเอียดตรงนี้แต่ที่สำคัญครับ
ผมได้เอกสารคำร้องของนายธีรยุทธ์มา แล้วผมเรียนเตือน
ท่านผู้เป็นองค์ประกอบร่วมในการเสนอ ให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
ผมไม่มีความอคติใดกับคุณพิธาเลยชื่นชอบส่วนตัวด้วยซ้ำไป
เคยคุยกันหลายครั้งแต่ผมคิดว่าการกระทำของคุณพิธาและพรรคก้าวไกลขณะนี้
ถ้าพิจารณาตามคำร้องและศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาตามมาตรา สี่สิบเก้า นี้
นำไปสู่การหนึ่งให้ยกเลิกการกระทำดังกล่าว
ไม่ว่าการเสนอร่างกฎหมาย หนึ่งหนึ่งสอง สอง อาจนำไปสู่สิ่งที่ผมไม่อยากเห็นคือการยุบพรรค
และพรรคที่เข้าร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล ท่านพิจารณาให้ดีนะครับ
เมื่อสักครู่พรรคเล็กๆหลายพรรคท่านก็เป็นสสใหม่ท่านบอกท่านไม่เกี่ยวข้องด้วย
แต่การกระทำใดๆก็ตามอย่าโยนภาระบอกว่า
เสนอร่างกฎหมายเข้าสภาไปเลยโดยพรรคก้าวไกลก็ได้
โดยมวลชนจัดตั้งก็ได้โดยประชาชนก็ได้ซึ่งทำมาหลายครั้ง
ครับไอ้แก้วสามประการเนี่ย แล้วให้สภาไปพิจารณา
ผมก็กราบเรียนถามท่านประธานในฐานะท่านประธาน ต้องดูแลสภา
เราเสนอให้ประเทศไทยเสนอร่างกฎหมายแก้ไขประเทศไทยเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ได้ไหมครับ

เราเสนอแก้ไขประเทศไทยให้เป็นสาธารณรัฐได้ไหมครับ

การกระทำแม้กระทั่งยกร่างขึ้นมาและเสนอต่อสภาเนี่ยก็ขัดรัฐธรรมนูญอยู่แล้วครับ
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปแล้วครับ ในคำวินิจฉัยเดิม นะครับ ซึ่ง
ไปอ่านได้ครับคำวินิจฉัย ที่ สิบเก้าทับสองห้าหกสี่ ถ้าท่านหาไม่เจอเอาเอกสารที่ผมได้ครับ
เขียนว่าเป็นการใช้เหตุเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นพูดเขียนพิมพ์โฆษณาสื่อความหมายโดยวิธีอื่นนะครับ
ต่างๆเนี่ยผมคงไม่นั่นนะครับพูดถึงเรื่องการที่ เป็นการอะไรครับ
เป็นการบ่อนเซาะสถาบันพระมหากษัตริย์ สิ่งเหล่านี้เนี่ยพรรคก้าวไกลเดี๋ยวผมจะรอคุณพิธาตอบ
และถ้ามีสิ่งที่ไม่เข้าใจผมก็จะซักถามนะครับคำวินิจฉัยเขียนชัดเจนครับว่า
กระเทือนสถาบันหลักของชาติที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
เพื่อเป็นการหยุดยั้งไม่ให้เกิดการลุกราม
เป็นอันตรายแก่สถาบันหลักของชาติ
ซึ่งคำวินิจฉัยที่หน้า สี่สิบห้า ปรากฏความดังนี้ครับ
การใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเรียกร้องเพื่อให้มีการยกเลิก
ที่ห้ามผู้ใดล่วงละเมิดหมิ่นประมาทหมิ่นพระบรมเดชานุภาพสถาบันพระมหากษัตริย์
กฎหมายดังกล่าวจะส่งผลให้สถาบันพระมหากษัตริย์
ไม่อยู่ในสถานะที่เคารพสักการะ
อันนำไปสู่การสร้างความปั่นป่วนและความกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชน
เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพที่เกินความพอเหมาะพอควร
โดยมีผลทำให้กระทบกระเทือนหรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ
ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน
และจะนำไปสู่การบ่อนทำลายระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์

ในบรรยายฟ้องทั้งหมดนี้นะครับมีพฤติกรรม ทุกครั้งของนายพิธา และพรรคก้าวไกล
เป็นองค์ประกอบความผิด ในการแสดงความคิดเห็นและดำเนินการต่อเนื่อง
ในการที่จะแก้ไขและยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ อาทินะครับ
อาทิวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพิธาผู้ถูกร้องที่หนึ่งและพรรคก้าวไกล
เสนอร่างพรบแก้ไขประมวลกฎหมายยามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งผมอ่านไปแล้วนะครับ
ถัดมาอีกนะครับมีรายละเอียดของมาตราสี่ที่ยกเลิกอย่างกล่าว
มีเรื่องของการระบุเรื่องโทษต่างๆที่ไป ลดทอนจนกระทั่งไม่เหลือความเป็นโทษเนี่ยนะครับ
อธิบายฟังไปแล้วนะครับยังมีการ เคลื่อนไหวต่อเนื่องนะครับ
ที่จะส่งผลกระทบกระเทือนต่อสถาบันนะครับ
ดังเช่นที่อาจารย์อาจารย์แก้วสรร อธิโพธินะครับอดีตสมาชิกวุฒิสภาระบุว่า
ก้าวไกลแก้ไข หนึ่งหนึ่งสอง หมดความเป็นสถาบันเหลือความเป็นแค่คนธรรมดา
ผมลุกขึ้นมาวันนี้เพื่อเตือนสติ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในสภา ว่าท่านได้ร่วมขบวนการเหล่านี้เนี่ย
โดยท่านไม่รู้ หรือท่านรู้แล้วท่านยังกระทำอยู่เนี่ย
มันจะเกิดปัญหาขึ้นต่ออนาคตทางการเมืองของท่าน
ซึ่งผม ชื่นชมและสนับสนุนคนรุ่นใหม่ให้ทำงานแทนคนรุ่นเก่า
ผมอยากเห็นท่านเป็นความหวังในการเดินหน้าประเทศที่มีคนทุกรุ่น
ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นหนุ่มสาว คนรุ่นอายุมากที่เป็นผู้อาวุโสอย่างท่านประธาน
มีรุ่นเด็กไปจนถึงนักเรียนนิสิตนักศึกษา
ในการมีความรู้คู่ประชาธิปไตยอย่างที่ทำอยู่
แต่หาใช่การไปปลุกระดมเคลื่อนไหวนะครับ
ในการหาเสียงเลือกตั้งหลายครั้งคุณพิธายังได้ยืนยันนโยบายของพรรคก้าวไกลที่จะยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ดังกล่าว เช่นเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนไปกล่าวในรายการไทยรัฐดีเบต
หรือการนำสติ๊กเกอร์ไปปิดในช่องยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ตะวันแบมขึ้นเวที
ซึ่งผมได้เสนอไปแล้วว่าให้ใส่ไปในข้อเสนอเลย
แต่ท่านก็ยังไปไม่อยากใช้คำว่าตะแบงนะ
ไปหลบเลี่ยงศรีถนนชัยไปใส่ว่าเป็นคำปารบซึ่งไม่มีผลทางกฎหมายนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าพรรคก้าวไกลจะดำเนินการต่อไปจนสำเร็จ
ปรากฏตามคำกล่าวของคุณพิธานะครับ
และยังจะทำอยู่นะครับแล้วก็บอกว่าครั้งนี้
คราวที่แล้วเนี่ยยื่นเมื่อกุมภาสองหกสี่
เราได้ยื่นเข้าไปสู่สภาแล้วนะครับแต่ไม่มีการบรรจุ
แต่ครั้งนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จ
ลุล่วงไปด้วยดี ยังมีการยื่นอยู่โดยการดำเนินการของพรรคก้าวไกลครับ
หลักฐานชัดมากครับ ท่านประธานถ้าผมพูดเนี่ยมีแต่หลักฐานทั้งนั้น

อาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลสื่อมวลชนอาวุโสที่ผมเคารพเนี่ย
ท่านใช้คำในคำสัมภาษณ์ซึ่งผมเองฟังแล้วก็ตกใจนะครับ
โดยสรุป ท่านบอกว่า
ท่านใช้คำที่ถูกสัมภาษณ์และใช้คำว่า
ซึ่งคำคำนี้เนี่ยมันแปลว่า
สถาบันพระมหากษัตริย์ความสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์
ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับมวลชน
ที่อาจารย์สมเกียรติเห็นว่าเป็นคำที่แรง

คุณพิธาก็ยังให้สัมภาษณ์กับโจนาธานเฮดอีก
ก็มีความหลายเรื่องนะครับบอกว่า
เราจะแก้ไขปัญหานี้เดินหน้าต่อไป
อะไรหลายเรื่องครับอยู่ในคำร้องของผู้ร้อง
ซึ่งผมกราบเรียนว่าที่ต้องเอามาพูดเนี่ย

เป็นสิ่งสำคัญที่ผมอ่านแล้วเนี่ย
ไม่สบายใจแทนท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พรรคก้าวไกลและพรรคอื่นๆที่ไปร่วม
ในเรื่องของคดีหนึ่งหนึ่งสองเป็นคดีสำคัญ
ที่เกี่ยวข้องกับหมินประมาทอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย

แม้กระทั่งคณะราษฎรที่ท่านเชิดชูกันเนี่ยนะครับ
ยังได้ทำหนังสือกราบบังคมทูลขอพระราชทานอภัยโทษรัชกาลที่เจ็ดเลยครับ
เอกสารนี้ถ้าท่านไม่มีขอดูที่ผมนะครับ

เป็นหนังสือที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ให้พระราชทาน
ให้พระพระราชทานอภัยโทษให้กับคณะราษฎร
คือพญามโนปกรณ์นิติธาดาและคณะผู้แทนราษฎร
ผมอ่านย่อแค่นิดเดียวครับบอกข้าพเจ้าได้รับหนังสือขอขมา
ในการที่คณะราษฎรได้ออกประกาศปักปำ
แสดงถึงข้าพเจ้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้แล้ว
ก็มีหลายความนะครับคงไม่อ่านเพราะเวลาจำกัดนะครับ
โดยสรุปคือ หนึ่ง คือ หนึ่งร้อยสิบสอง ท่านเดินหน้า
ท่านยังเดินหน้าเรื่องล้มรัฐมนูล
โดยการใช้ประชามติร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่
ในรุ่นเราเนี่ยนะครับเคยมีความพยายามเสนอมาแล้ว
ผมเป็นประธานกรรมธิการพินา จะทำประชามติดังกล่าวนะครับ
ในสุดวุฒิสภาก็ไม่ผ่านความเห็นชอบแต่ตอนนี้ท่านมีเสียงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแล้ว
ท่านอาจจะทำมาอีกก็ได้ซึ่งทำให้ผมกังวลอะไรครับ
ในรัฐธรรมนูลเนี่ยครับมีหลายเรื่องที่แก้ไขปัญหาความขัดแย้ง
มาตั้งแต่พฤษภาสามห้าเป็นรัฐธรรมนูญสี่ศูนย์
เป็นรัฐธรรมนูญห้าสิบและเป็นรัฐธรรมนูญหกสิบ
หลายเรื่องมีกรอบความคิดในการบรรยัติรัฐธรรมนูลครับ
รัฐมนูลใดไม่มีกรอบรัฐมนูลนั้นอันตราย
รัฐธรรมนูญมีกรอบมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าครับ
เมื่อกี้คุณพิธาตอบไม่ตรงนะครับโปรดตอบให้ชัดเจนด้วยนะครับ
ในมาตราหนึ่งที่ท่านตอบว่าประเทศไทยเป็นราชจักรหนึ่งเดียว
ให้ตอบคำว่าจะแบ่งแยกไม่ได้ด้วย นี่คือความสงสัย
มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ที่สำคัญคือหมวดสอง

อันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้
ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์

หลายคนในคณะบุคคลที่พยายามเสนอ
ในที่สาธารณะอ้างเวทีวิชาการว่าจะยกเลิกองคมนตรี
ในที่ประชุมพิจารณางบประมาณคราวที่แล้ว
มีคนบอกว่าให้ลดตัดงบประมาณของ
สำนักองคมนตรี สำนักพระราชวัง โครงการพระราชดำริ
มีบางคนไปพูดในเวทีสาธารณะอ้างว่าเป็นความเห็นวิชาการว่า
ต่อไปพระมหากษัตริย์จะขึ้นครองราชย์
จะต้อง มากล่าวคำปฏิญาณตนต่อสภาผู้แทนราษฎร
นี่มันอะไรครับ นี่มันความคิดสุดโต่งไปไหนครับ

อย่าก๊อปปี้ลอกฝรั่งมาจนลืมความเป็นคนไทยครับ

เป็นคนผิวเหลืองที่ฝรั่งก็เรียกว่าเป็นคนชั้นสองอยู่ดีแหละ
จมูกโด่งผมขาตัวขาวสูงใหญ่ไม่ใช่หรอกครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปลอกฝรั่งเรามีความเป็นชาติไทยดีอยู่แล้วครับ

คือการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่โดยไม่มีกรอบ
และมีพระราชอำนาจที่เกี่ยวข้องอีกสามสิบแปดมาตราอยู่ในนี้

อย่าตอบว่าไม่แก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
หรือจะพยายามตอบอย่างที่ผมได้การข่าวมาว่า
หมื่นชื่อแสนชื่อเนี่ยยื่นต่อนะครับ
แล้วก็จะเดินหน้าต่อไปอันนี้ไม่ได้ครับ
แล้วเราจะศึกษากันล่วงหน้านอกสภาก่อนแล้วมาพูดคุยในสภา

รวมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญและร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่
ต้องมีกรอบในหมวดหนึ่งหมวดสอง

ท่านเลขาชัยธวัฒน์ซึ่งผมนึกว่าท่านเป็นผู้แทนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
พอท่านลุกขึ้นมาแก้แทนท่านพิธา ถ้าพาดพิงก็ขออภัยนะ
ท่านบอกว่าอย่าเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาประทะกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ความจริงผมอยากให้ท่านถอนคำพูด
เพราะสิ่งเหล่านี้พระมหากษัตริย์ไม่ทรงอยู่ในฐานะที่จะมาปะทะกับใครหรอกครับ
ประสงค์นิกร หกสิบเจ็ด ล้านคน เป็นประสงค์นิกรภายใต้พระองค์ท่านทั้งสิ้น
พระมหากษัตริย์ถูกเขียนให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ แต่อยู่เหนือการเมืองไปแล้ว
ท่านอย่าดึงลงมา ผมก็มีคำถามว่าท่านต่างหากที่เอามวลชนเป็นข้ออ้างในการปะทะกับสถาบันหรือเปล่า
ต่างกรรมต่างวาระ ถ้าไม่ใช่ลองไปถามผู้ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ในอดีตสิครับ
ท่านบอกเลยว่าต่อไปจะต้องให้เรียกไปนั่งคุยกัน ผมถามว่านามสกุลของท่านน่ะ แซ่นะเดิมมาเป็นแซ่
ไม่ต้องเอ่ยชื่อบุคคลภายนอกถ้าไม่จำเป็นนะครับ
ครับท่านประธาน ขอบพระคุณครับไม่ได้เอ่ยบุคคลภายนอกครับขอบพระคุณครับ ขอ ความกรุณาด้วยครับ
ผมขออนุญาตต่อนะครับ มีเรื่องสำคัญอีกนะครับ
ที่ท่านถึงอ้างถึงสารอาญาระหว่างประเทศ
ออนุญาตนะครับผมไม่แน่ใจว่า
ท่านไปพบท่านประธานศาลอาญาระหว่างประเทศแล้วหรือไม่
แต่ผมเนี่ยเป็นคนพบกับประธานศาลอาญาระหว่างประเทศเองครับ
ที่กรุงเฮกเนเธอร์แลนด์ ท่านทวงให้ประเทศไทยไปร่วม
หลังจากที่ลงนามแล้วให้สัตยาบัน

แล้วเมื่อกี้ตอนต้นเนี่ยคุณพิธาพูดเนี่ยไม่หมดความ
บอกว่าประเทศกัมพูชาญี่ปุ่นเข้าแล้ว

เพราะสารอาญาจัดการเรื่องเขมรแดงครับ
ญี่ปุ่นเข้าไปครับ พอเรื่องนานจริง
เพราะเรื่องแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง
ต้องพูดความจริงให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจครับ

มหาอำนาจสหรัฐอเมริกา
ที่หลายคนชื่นชมนะครับผมก็ชื่นชม
รัสเซีย จีน อินเดีย

ความจริงต้องบอกให้หมดอย่าบอกความจริงบางส่วน

โดยสรุปนะครับผมมีประเด็นที่ ขอสรุปว่า
คุณพิธามีคุณสมบัติครบถ้วน
ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ผมจะโหวตให้หรือไม่
พิจารณาร่วมกันตั้งแต่หนึ่งมีความซื่อสัตย์สุจริตหรือไม่
มีความรอบรู้มีวิสัยทัศน์
มีการ สามารถสร้างแรงบันดาลใจ
และมีองค์ประกอบเพื่อความมั่นคง
ของชาติร่วมกัน ทั้งด้านการเมือง

ดูแลเรื่องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และความสงบสุขของประเทศได้หรือไม่
ผมมีความสงสัยในประการที่หนึ่ง
เรายังหาแสวงหาความจงรักภักดี
ในการปกป้องสถาบันเบื้องสูง

ไม่ได้ ตอบให้ชัดเจนครับว่าท่านจะทำอย่างไร
ว่าท่านจะแสดงความจงรักภักดี
ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกการสนับสนุน
ยกเลิกกรณีที่ท่านจะนิรโทษกรรม

มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ได้มีปัญหาใดๆ
กระบวนการมีคณะกรรมการบริหารจัดการอยู่แล้ว
แต่การยุโยงส่งเสริมทางโซเชียล
ให้มีการเคลื่อนไหวของเด็กและเยาวชน
ไปกระทำดูหมินอาฆาตมาตร้าย

และแม้กระทั่งเผาพระบรมรูปต่างๆเนี่ยนะครับ
เป็นการพูดความจริงในสภาเพียงด้านเดียว
และทำให้เด็กเหล่านั้นซึ่งเป็นเยาวชนนะครับ
ได้รับความ เสียหายแล้วก็เสียผู้เสียคนไปเยอะเลยนะครับ

เมื่อวันก่อนทางโรงเรียนหยกก็มาร้องเรียนต่อผม
ซึ่งผมก็จะเข้าไปดูเห็นใจทั้งน้องหยกและนักเรียนอีก สี่พัน กว่าคนที่เกิดปัญหานะครับ
ความผิดเหล่านี้ท่านจะลึกไว้ในใจเถอะครับว่าท่านได้ทำบาป
เพราะวันหนึ่งมันก็เป็นลูกหลานของท่านที่อาจจะเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ
เพราะฉะนั้นกรณีนิรโทษกรรมทางการเมืองในเรื่อง หนึ่งร้อยสิบ
ผมได้ยกตัวอย่างแล้วนะครับด้วยความปรารถนาดีว่าอย่าไปยุ่ง
แล้วก็เรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษนั้นท่านทำได้อยู่แล้ว
แล้วการไม่ไปกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่อง หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย
ไม่ได้ทำให้กฎหมายนั้นมีปัญหาเพียงอย่างใดนะครับ
ในเรื่องของความมั่นคงผมก็เห็นปัญหาที่ค่อนข้าง กระทบกระเทือน
โดยเฉพาะการหาเสียงแบบฉาบฉวย
ตอกย้ำประวัติศาสตร์บาดแผล ปลุกความเกลียดชัง
มีคนของพรรคบางส่วนไปยุ่งเกี่ยวกับการทำประชามติ
ที่มีเอกสารชัดเจนนะครับจะอ้างไงก็ตามเนี่ย
เพื่อรัฐปาตานี ขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแน่นอนนะครับ
แนวร่วมสำคัญหลายส่วนที่ได้ร่วมไม่ว่าจะเป็นคณะบุคคล
ที่แปลงจากพรรคเป็นคณะอะไรก็ตาม อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง
ประสานงานแก้วสามประการตลอดเวลา นะครับซึ่ง
กระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวของมวลชน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกันตัวเฉพาะบางส่วน
ที่เกี่ยวข้องกับคดีหนึ่งหนึ่งสองอาจจะมีบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับ
อันอื่นเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งการนิรโทษกรรมทำให้เห็นว่า
และพวกที่ตัวเองไปสนับสนุนหรือไม่ ที่สำคัญครับ
มีการขุดความคิดบิดเบือนด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์
เผยแพร่ผ่านสาธารณชนผ่านคณะทำงาน
ผ่านสื่อสาธารณะ ผ่านสื่อโซเชียล ผ่านสื่อหนังสือในเครือมาตลอดเวลา
แล้วมักบอกว่าเป็นการหวังดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
เพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์ อยู่ในความเคารพดูแลทันสมัย
ปกป้องให้ท่านอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
คำถามมากเลยครับว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ท่านไปทำอะไรกับท่านครับ
แล้วทำไมจะต้องไปปฏิรูปปฏิวัติท่านหรือทำให้ท่านลงมาอยู่
ในส่วนที่เป็นปะทะกับมวลชนอย่างที่ว่า นะครับ
นอกจากนั้น ยังมีการเคลื่อนไหวใช้วาทกรรม ข่มขู่ทางสังคมกับกลุ่มคนที่เห็นต่าง
เป็นวัฒกรรม ถ้าใครเห็นต่าง จะถือว่าไม่เป็นฝ่ายประชาธิปไตย
ผมเรียนว่าครับว่าผมทำงานร่วมกับท่านมาตลอดสี่ปี
ผมเห็นว่าท่านทำงานในสภาผู้แทนในฐานะฝ่ายค้าน ยังไม่ดีพอครับ
ความจริงก็อยากสนับสนุนท่านทำฝ่ายบริหารเพื่อทดสอบนะครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายเรื่องก็ได้ประสานพยายามชวนท่านทำงานด้านการตรวจสอบ
ก็ยังไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่ว่าสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายค้านก็ตาม
ยังทำหน้าที่ในฐานะนิติบัญญัติ ในการตรวจสอบรัฐบาลได้
ผมให้กำลังใจท่านนะครับแต่ถ้าเดินเลือกการเมืองแบบสุดโต่ง
ในสิ่งที่เดินมาตลอดและนโยบายไม่ว่าจะเป็นการเข้าข้างมหาอำนาจทางตะวันตก
อาจเกิดการชักศึกเข้าบ้าน หรืออาจเกิดการกระทบต่อพื้นที่ชายแดน
และการสร้าง ปลูกฝังความคิดต่อต้าน
สร้างลัทธิความเชื่อสุดโต่ง ครอบงำเยาวชน มุ่งเปลี่ยนแปลง
กระทบกระเทือนสถาบันหลักตั้งแต่สถาบันครอบครัว

เป็นสิ่งที่ผมในฐานะสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาพิจารณาแล้ว
ว่า คุณพิธา ยังไม่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรี